เราไปทุบสิ่งที่เขาสักการะกัน

ตัวโดนทุบหมดเลยอะ

เขาเขาเดินมาแล้วเขามาทุบอะไรที่พื้นก่อน อืม เห็นไหมเขารู้นะเขา
รู้นะเพราะว่ารู้ผู้หญิง
หน้าตามท่าทางการเดินเหมือน
ผู้หญิง ใส่หมวกปิดหน้าพร้อมเขาเตรียมเขาเตรียมการมาพร้อมเขามีอาวุธมา
แล้วปีนออกนี่ไงเห็นไหมรั้วมันโยกแค่นี้ หน่อยไปบินบ้าน

จักรยานใช่ไหม ขี่จักรยาน ขี่จักรยานไปแล้วคุณผู้ชมฮะแต่
ฟังจากเสียงคนภาคเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือ
เปล่า เห็นบอกท่าทาง ท่าทางคล้าย เออ ท่าทางเหมือนเหรอ
ผู้หญิงไหนคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อย แต่ลักษณะคือไม่ได้ อืม
กำยำแน่นอนล่ะ อาจจะตัวเล็กหน่อยนะ ผู้หญิงหรือ
ผู้ชายคุณผู้ชมลองลองคอมเมนต์มาหน่อยนะแต่ว่าปีนรั้วเข้ามา
ก่อเหตุทุบรูปปั้นพญานาคพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรี
ปฐุมมาแล้วก็บริวารสี่ตัวเสียหายหมดเลย แล้วก็ปีนรั้ว โอ้โห
กลับไปไปขึ้นจักรยานหนีไปทางเดิมครับตรงนี้คือสำนักงาน
ประกันชีวิตที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีมาสักเที่ยงคืน
ครึ่งหนึ่งพฤศจิกายนครับ ไปถามคุณวิชุดา คุณวิชุดาเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าสำนักงานประกันแห่งนี้เปิดมาสี่สิบกว่า
ปีแล้ว นี่คนนี้นะพี่วิชุดาแล้วก็เชื่อมีความเชื่อเรื่อง
พญานาคแล้วก็บูชาพญานาคมาตลอด ได้อัญเชิญรูปปั้นซึ่ง
เป็นตัวแทนของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมามาตั้ง
ไว้หน้าสำนักงานครับ ปกติเธอจะนำพวงมาลัยหมากพลูมา
กราบไหว้ประจำไม่เคยขาดนะ กิจการพี่วิชุดาโอ้ดี
เลยได้โชคมาตลอดการที่มีคนมาทุบทำลายรูปปั้นแบบ
นี้ ก็คงไม่มีอาเภษอะไรแต่คิดว่าอาจจะเป็นคราว
ราะครับเพราะตัวเธอเองเพิ่งป่วย เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
มาแป๊บเดียวมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับก็เลยนำ
ขันห้าหมากพลูทูบสิบห้าดอกมาทำพิธีขอขมาพ่อปู่
กับแม่ย่าส่วนจะเอารูปปั้นมาตั้งอีกหรือเปล่านั้นเนี่ย
พี่วิชุดาบอกว่าขอคิดดูก่อนครับกลัวว่าเดี๋ยวมีคน
มือบอลมีมือดีเนี่ยมาทุบอีกเธอบอกอยู่ที่นี่มา
หลายปีไม่เคยไม่เคยมีศัตรูเลยนะไม่เคยขัดแย้งกับ
ใครแล้วก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แต่ก็เสียใจครับ
ก็เลยทำพิธีขอขมาไว้ก่อนครับฟังพี่วิชุดา

รู้สึกเสียใจอยู่เพราะว่าเราก็นับถือนะคนทางอีสาน
ก็นับถือพญานาคเนี่ยแต่ว่ามามาทำมาทำเนี่ย ซึ่งเราก็ไม่ได้เป็น
เป็นศัตรูกันครับแล้วจะหารูปปั้นมาทดแทนไหม
ก็ยังยังดูอยู่เลยค่ะว่า กลัวว่าเอาเอารูปมา
ใส่อีกก็ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่า นี่ครับพี่วิชุดา
ยังไม่แน่ใจเลยนะจะเอามาตั้งอีกหรือเปล่าหลังเกิด
เหตุพี่เขาก็เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้ง
ความกับตำรวจครับขอให้เร่งตามจับ คนที่ก่อเหตุได้